ส่วนใหญ่ต้นตะเคียนจะเจอกับเจ้าแม่ตะเคียนถูกไหม

ครั้งนี้เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าพ่อบ้าง

เจ้าพ่อตะเคียนเดี๋ยวพาไปดูว่าอยู่ที่ไหน

สว่างอารมณ์ครับ ที่ตำบลทุ่งสโตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไปเจอกับเจ้าพ่อตะเคียนทองของวัดแห่งนี้
เขาบอกว่าเป็นแห่งเดียวเลยนะครับ
ในภาคเหนือที่เป็นตะเคียนเจ้าพ่อ
นั่นน่ะสิคุณแต่ใหญ่มากคุณดูใหญ่มาก ใหญ่

บอกว่าในช่วงก่อนที่จะขุดพบเจ้าพ่อตะเคียนทองต้นนี้นะครับ

แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียวหลายคนเลยนะครับ

ฝันว่าหลายคนอยู่ที่ใกล้ลำน้ำแม่ขาน
แล้วก็มีการขุดเจ้าแม่ตะเคียนทองขึ้นมาจากลำน้ำแม่ขานถึงสี่ต้นแล้ว
เอาล่ะมาถึงครั้งนี้เวลาของเจ้าพ่อจะขึ้นมาแล้ว
เจ้าพ่อเลยไปเข้าฝันหลายคนบอกว่าขอขึ้นจากน้ำบ้าง
ก็ขอให้ชาวบ้านไปบอกกับทหารให้มาช่วยกันนำขึ้นจากน้ำเสียที
ชาวบ้านก็ไปรวมตัวกันอยู่แถวลำน้ำแล้วครับ
ไปดูเอ๊ะมีเหรอมีจริงเปล่าเหมือนอย่างที่ฝันเหรอ
ตะลึงตึงโป๊ะเลยครับเพราะว่าเจอเลยเจอกับต้นตะเคียนยักษ์ที่ฝังตัวอยู่ใต้ลำน้ำ
อยู่ในฝั่งตรงซ้ายใต้ลำน้ำแม่ขาน
ใช่แล้วครับ พอเห็นแบบนี้ปุ๊บอะก็ไปช่วยกัน ค่ะ
เอาขึ้นมาล่ะครับต้นเจ้าพ่อตะเคียนยักษ์
นี่นะครับก็มีความยาวถึงยี่สิบเก้าเมตรมีขนาดเกือบสามคนโอบแล้วครับ
วัดรอบลำต้นเนี่ยได้สักสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรครับ

พออันเชิญขึ้นมาจากในน้ำได้ก็มาเก็บเอาไว้ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ
ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านชาวบ้านก็เชื่อว่าต้นตะเคียนที่ขุดพบต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะ
แต่เนื่องจากเป็นเจ้าพ่อตะเคียน ชาวบ้านที่เขามาขอโชคลาภเนี่ย
เขาไม่นิยมไม่นิยมเอาแป้งมาโรย
เพราะเจ้าพ่อไม่ชอบทาแป้ง
เพราะว่ามีคนเคยมาโรยแล้วนะ

มาโรยในวันนี้พรุ่งนี้กลับมาอีกที

แป้งหายเลย ที่ขาวโพลนไว้เมื่อวานนี้หายหมดเกลี้ยงเลย เฮ้ย
เออเขาเล่ากันมาแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คุณผู้ชมครับ
แล้วก็วิธีที่จะไปขอพรจาก เจ้าพ่อ ตะเคียนเนี่ยนะครับ ทำยังไงทำยังไง

ไปจุดทูบจุดเทียนขอพรท่าน

กินข้าวให้เพียงพอนอนให้อิ่ม
พอนอนปั๊บเจ้าพ่อจะไปฝันครับ

แล้วก็ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านที่มาขอโชคจำนวนไม่น้อยด้วยนะ
ไม่ต้องไปถูไม่ต้องไปทา
ขอแค่จุดทูบจุดเทียนอธิษฐานตั้งใจ

เดี๋ยวเจ้าพ่อจะไปหาในฝัน

ที่นี่นะที่จังหวัดสุโขทัยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีเรื่องราวที่แบบอุ้ยมหัศจรรย์อีกเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เดินทางมากราบไหว้ขอโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนจำปาค่ะ
ตั้งอยู่ใกล้กับวิหารหลวงพ่อเสือนะคะภายในวัดกรงทอง
สำหรับเจ้าแม่ตะเคียนจำปานี้นะคะ มีความยาว สามสิบสี่จุดสามเจ็ด เมตร รอบลำต้น สามจุดสองหนึ่ง เมตรอะ อายุกว่า สองร้อย ปีแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าแม่ตะเคียน อืม
ปาเนี่ยมีคนขุดพบได้แล้วก็เอาขึ้นมาจากคลองน้ำโจรซึ่งเป็นแม่น้ำยมสายเก่าค่ะ
นำมาไว้ที่วัดกรงทองเพื่อให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้ขอโชคขอลาบนี่แหละ
และที่ผ่านมาค่ะก็มีคนโชคดีจากการมาขอโชคขอลาบเจ้าแม่ตะเคียนจำปา
ชาวบ้านที่เขาสมใจแล้วเขาก็จะนำชุดไทยมาถวาย
นำผ้าแพร่หลากสีนำพวงมาลัยมาถวายให้กับแม่ตะเคียนจำป่า
ยิ่งช่วงใกล้วันที่จะมีตัวเลขออกมาสิ้นเดือนเนี่ยนะ
เขายิ่งมากันเยอะมาแบบไม่ขาดสาย
แล้วก็เนี่ยความยิ่งใหญ่ใหญ่ไม่แพ้กับเจ้าพ่อตะเคียนยักษ์เมื่อสักครู่เลยเนี่ยนะ
คือเรื่องของต้นตะเคียนเนี่ยมันต้องยอมรับจริงนะ
เป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านในแต่ละพื้นที่นะครับ

แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนถูกไหม
ที่ผมนำเสนอไปเมื่อก่อนหน้านี้มีเจ้าพ่อตะเคียนด้วยที่เชียงใหม่
พอมาที่สุโขทัยหน่อยที่อำเภอสวรรคโลกก็มีเจ้าแม่ตะเคียน
คือส่วนใหญ่เขาก็จะเขียนที่มาที่ไปของเจ้าแม่ติดเอาไว้
ว่าเจ้าแม่เนี่ยชื่ออะไรความยาวเท่าไรความกว้างเท่าไร

นอกจากเป็นต้นตะเคียนแล้วก็ยังมีพวกเรือขุดด้วย
ใช่ไหมเรือขุดจากตะเคียนเหมือนกัน

เอาล่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณ